ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพูดคำว่ามิสสอนอเนี่ยหลายคนสะดุ้งเลยนะ
ดุ้งนะร้อนหนาวเหมือนกันนะคะเพราะว่าหลังจากที่สาวแมทพิรณีเนี่ย
สุดค่ะดาราสาวอีกหนึ่งคนก็คือคนนี้น้องเฟิร์นนบจีราเนี่ยเธอ
ต้องบอกว่าเคยถูกบูลลี่หนักมากนะแล้วเธอบอกว่าฝากเตือนชาวเกลียนคีย์บอร์ดเลยว่า
ระวังตัวให้ดีใครที่ชอบคอมเมนต์ด่าเธอเนี่ย
เดี๋ยวจะกลายเป็นมิตรสอนอบ้างนะจ๊ะซึ่งเฟิร์นเนี่ยบอกกับเราว่าตั้งแต่สองปีก่อนนะคะ
จำได้ไหมว่าตอนนั้นน้องเฟิร์นเล่นละครคู่กับต่อธนภพ
แล้วดังมากเรื่องนั้นคือก็จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์เหมือนด่าเธออารมณ์ประมาณว่า
ใช้คำแรงแรงบ้างกระทบต่อจิตใจของเธอบ้างหรือแม้แต่ใช้คำว่าหน้าเหมือนตัวประกอบบ้าง
อะไรต่างแบบนี้อันนี้ยังน้อยนะบางคนด่าแรงกว่านี้อีก
ซึ่งเฟิร์นบอกว่า เรื่องนี้โหเธอได้แรงบันดาลใจมีไอดอลเป็นพี่แมทเลยค่ะ
ถ้าเกิดต่อไปมีใครมาว่าเธออีกจะไม่ทนจ้ะ
พร้อมกับจะมอบตำแหน่งมิตรสอนอเอาไปจัดให้เลยจ้า
เจ็บใจที่สุดเหรอที่ฝังใจสุดคงเป็นแบบว่าที่จำได้
ตั้งแต่เก่าแล้วแรกแบบว่าหน้าเหมือนตัวประกอบอะไรอย่างนี้
อันนี้คือจำได้แม่นเลย
ถ้าคุณแบบใส่คำไม่ดีให้คนอื่นสักวันคุณก็ต้องได้คำไม่ดีนั้นกลับไป
หรือคุณก็อาจจะได้เป็นมิตรสอนอเดี๋ยวนี้เขาก็ฟ้องกันได้ค่ะ
ถ้าเกิดอะไรไม่ระวังเราก็น้องใช้กฎหมายเขาช่วยได้

มิสสอนอมิสสอนอ
เหมือนกันนะเนี่ยเป็นยังไงล่ะเนี่ยพูดเบายังสะดุ้งกันเลยอะ
ส่วนเรื่องของงานนะคะตอนนี้น้องเฟิร์นบอกว่าแฮปปี้นะ
อยู่มาสองปีมีละครห้าเรื่องแน่อะเรื่องงานก็ดีแล้ว
เรื่องหัวใจน้องเฟิร์นแอบกระซิบบอกว่าตอนนี้มีแฟนแล้ว
แต่อยู่นอกวงการดังนั้นใครที่เป็นแฟนคลับพี่ต่อธนภพนะจ๊ะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะมีการจิ้นกันจริงนอกจออีกต่อไปเพราะน้องบอกแล้วว่า
มีแฟนแล้วอยู่นอก วงการอ่านะ